พาไปที่จังหวัดนครราชศรีมาที่นั่นไปเจอกับแขกที่ไม่ได้รับเชิญ
พูดแบบนี้เจองูอีกแล้วเหรอ
เปล่าหรือว่าตัวเงินตัวทองใครคะ
เฮ้ยอย่าเดาผมว่าไปดูกันดีกว่าว่า
สิ่งที่เจอเขาบอกเป็นแขกไม่ได้รับเชิญคือตัวอะไรฮะ
มองเข้าไปมองให้ลึกทะลุพุ่มไม้
ไหนอะ ไหน คุณจะเจอ ดูสิดูดูดูเห็นไม่เห็น
เห็นไหมเอ้ยวนหลายรอบแล้วตาลายไปดูเลยดีกว่า
นี่ครับเขาบอกว่าเจอนี่ เจอหมา ไม่ใช่ เอ้า หมาเต็มเลย
เจอกับไม่ใช่ไม่ใช่ควาย กระทิง ตัวอะไรคะ
นี่กระทิงคุณผู้ชมอาจจะตกใจแล้วเฮ้ยกระทิงป่ามันดุร้ายหรือเปล่า
ผิดเลยครับที่นี่เจ้าตัวนี้กระทิงตัวนี้เขามีชื่อนะครับ
มีชื่อว่าเจ้าทองดี มันเป็นกระทิงแสนรู้
มันมักจะออกมาจากป่าฮะ มันจะออกมาจากป่าที่เขาใหญ่
มาทำไมมาขอน้ำชาวบ้านกิน
คือช่วงนี้มันหน้าแรงไง ถูกต้องฮะไอ้เจ้าทองดีเลย ร้อนแล้วด้วยนะ
หิวน้ำหิวน้ำขอน้ำหน่อยชาวบ้านเขาก็จะเตรียมบ่อน้ำเอาไว้ให้มันนะ
แล้วนี่ก็จะมีเพื่อนมาทักทาย มาคอยต้อน
เหล่าบรรดาฝูงสุนัข เฮ้ยทองดีทองดี ฮัลโหล
ทางนี้ทางนี้ มาเลยมาเลย
คือพอมันกินน้ำเสร็จนะมันก็จะเดินไปอวดโฉม
เรื่อยเปื่อย พร้อมกับเหล่าบรรดาสหายตูบ

แหวกวงไผ่ไปเหมือนตัวเล็กนะ
ใช่มาคอยต้อนรับเจ้าทองดีนี่แหละ

เจ้าทองดีเนี่ยนะคือมันเป็นกระทิงที่แสนรู้จริง

ในบริเวณอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
แล้วทีนี้คุณพี่เจ้าของสวนเนี่ยเขาชื่อว่าพี่โชคดี
ชื่อของจองอะไรนะกระทิงนี่ทองดี

บอกว่าทองดีมันมาเนี่ยมาจากป่าเนี่ยนะปีหนึ่งสักสองถึงสามครั้ง
มาทีก็มาที่สวนของพี่โชคประจำ

แต่ก็พร้อมที่จะเชิญชวนแล้วก็ต้อนรับให้เข้ามา

คือเจ้าทองดีมาครั้งนี้เขาบอกว่ามันมาหาอาหารด้วย

แต่ว่าปีนี้ปีนี้นะน้ำในบ่อของพี่โชคดีมันค่อนข้างจะแห้งเหือด
ก็เลยต้องไปเปิดน้ำให้ผ่านสายยางเจ้าทองดีมา
ให้ได้ดื่มกินกันก็คือเป็นน้ำปลาปลาแทน
เนี่ยดูกระทิงดิโอ้โห ตัวใหญ่

คือมันแสดงให้เห็นว่าที่โคราชจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย
ที่นั่นเนี่ยป่าไม้มันยังอุดมสมบูรณ

ดูเจ้าตูบดูสนุกเหมือนมีเพื่อนใหม่
อยากเล่นด้วย ใช่คือคือต้องบอกว่าชาวบ้านคุ้นเคย
รวมไปถึงเจ้าสุนัขแถวนั้นก็เห็นเจ้าทองดีเนี่ยบ่อยประจำ
มาอุดหนุนประจำมาดื่มน้ำประจำที่บ้าน